อีกประมาณสักสองชั่วโมงได้ไม่ถึงหรอกนะครับ
การแข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้วสำหรับเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมไทยกับทางเมียนมาที่ไทยบุกไปเยือน
เราก็ถ่ายเท่าสดนะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มเข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีตรงนั้น
เดี๋ยวเราพูดคุยกันหน่อยกับการจัดตัวของมิรวานรายวัชครับซึ่งผู้สื่อข่าวของเราคุณวิริวุฒิเจริญเชื้อเนี่ยเดินทางไปที่นั่น
แต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นการคาดการณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีโอกาสพูดคุยทางโทรศัพท์ว่าล่าสุดเดี๋ยวเผื่อรายชื่อออกมาจะได้ทราบว่าตรงหรือไม่ตรง

ใช่ครับดูแท็กติกกันก่อนนะครับรูปแบบการเล่นของทีมไทย
รายวัชก็เลือกใช้เซ็นเตอร์คู่แล้วก็แบ็คเติมสองฝั่งเหมือนเดิมแผงหลังแบ็คโฟร์นะครับ
เป็นแท็กติกที่ทีมไทยใช้ในช่วงแรกนะครับ
แล้วก็จะเห็นว่ารายวัชให้ความสำคัญกับเกมรับแม้ว่าทีมไทยจะต้องเปิดเกมบุกใส่ทางเมียนมาก็ตาม
ด้วยสภาพทีมแล้วก็ความเหนือกว่าในระดับอาเซียนทางเจ้าบ้านต้องรับแล้วก็รอโต้อยู่แล้ว
กลางรับจะเป็นคู่เดียวกับที่ใช้ในการเล่นกับออสเตรเลียแล้วก็เสมอได้
แล้วก็แพ้ไปขออภัยนะครับแพ้ไปหนึ่งต่อสองแต่สู้สนุกเลยในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกนัดสุดท้าย
ซึ่งธิริพันธ์ก็แสดงให้เห็นว่ายามที่ไม่มีธนบูลนะครับ
เขาก็ทำหน้าที่กับผู้เล่นคนอื่นได้แบบไม่มีปัญหา

กลางรุกนะคะก็ไม่มีเมซิเจชนะทิพย์สงกระสินนะคะ
ที่มีปัญหาการป่วยแล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ก็จะเป็นโอกาสของบดินผาลาที่จะได้พิสูจน์ตัวเองในเกมนี้แหละ
ว่าจะแทนที่ได้อย่างไรบ้างนะคะ
ส่วนมงคลทศกัยก็จะได้กลับมาออกสตาร์ทอีกครั้งค่ะ

ที่น่าสนใจหนึ่งตำแหน่งก็คือเทียทรบุญมาทันนะคะ
ซึ่งรายวัชก็น่าจะเห็นอะไรบางอย่างความพิเศษในตัวอุ้ม

ส่วนหน้าเป้าก็คนนี้เท่านั้นเลย

ยิงประตูได้ในอาเซียนคลับที่เราเป็นแชมป์ครั้งล่าสุดนะครับ
สำหรับผู้เล่นสำรองที่มีโอกาสในการลงสนาม
ก็จับตาไปที่สุพธจดจำนะครับ
กับการประเดิมทีมชาติครั้งแรกจะได้ลงหรือไม่
เดี๋ยวได้ติดตามแน่อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
รวมถึงการคัมแบ็คกลับมาของชาริวชะปุ๋ย
หลายคนก็อยากเห็นว่าช่วงพีคกับตอนนี้ที่หายเจ็บกลับมาแล้ว
หายไปนานเหมือนกันนะกับทีมชาติ
ที่ได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งในการกลับมาทีมชาตินะครับ
มาดูพม่ากันบ้างนะคะของกระไซกระซีเซ่นะคะตอนนี้ก็กำลังเตรียมทีมลุยศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกกับคีร์กิสถานนะคะที่จะแข่งวันที่ สิบ ตุลาคมนี้นะคะ
ระบบที่จะมาในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง ก็จะมีอองตูนะคะกองหน้าจากชุดซีเกมที่ตอนนี้กำลังฟอร์มดีลงล่าตะข่ายค่ะ
ส่วนตัวเก่งนะคะอย่างกัปตันทีมค่ะยานอองจอนะคะจอโคโคแล้วก็จีลินก็มีโอกาสลงสนามทั้งหมดเลย
ก็เป็นชุดใหญ่นะครับของทางเมียนมาไม่ได้ขาดผู้เล่นตัวหลักอะไรมากมาย
แล้วก็ บางคนอายุสักประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับก็แน่นอนคือเมียนมาเนี่ย
ใช้ชุดนี้เล่นตั้งแต่อาเซียนคลับในครั้งก่อนนู้นแล้วเพราะว่าเขาแบกอายุมาตลอด
ก็สร้างทีมตั้งแต่ชุด ยี่สิบ ปีนั้นเนี่ยความเข้าใจในเกมค่อนข้างสูง
แต่คุณภาพผู้เล่นยังเป็นรองทีมไทยอยู่แต่วันนี้เขาจะวัดศักยภาพใน
เพราะว่าเขามีโปรแกรมสำคัญก็คือการเล่นเอเชียนคลับรอบคันเลือก
ซึ่งเราเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายไปแล้วแต่เราจะเตรียมทีมเพื่ออนาคตในการเล่นเอเชียนคัพรอบสุดท้าย